แต่ถ้าสมัยก่อนก็บอกว่า

โอ้โหเป็นเรื่องใหญ่สำหรับ

เขาจะไม่คบค้าสมาคมด้วยเลยนะ
อย่างกรณีนี้นางจำนง

ชาวบ้านกล่าวหาว่าเป็นปอบครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ออกจากหมู่บ้านไปนานแล้วนะ

กลับมาก็ยังคนในหมู่บ้าน

ให้หมอปลามาช่วยแรงหนึ่ง
ให้พระมหาภัยวันมาช่วยอีกแรงหนึ่ง
ตอนนี้เธอบอกว่าสบายใจขึ้นแล้ว
บูลลี่ไปที่สมัยนี้เขาเรียกกันนะ

เหมือนได้เกิดใหม่เลย นี่มาพร้อมกันเลย

พระมหาภัยวันวรวันโนนะครับ

แล้วก็หมอปลามือปราบสัมภเวษี
ไปที่บ้านนาเมืองน้อย

ไม่พบไม่พบวิญญาณผีปอบ

ฟังบอกว่าพูดคุยกับนางเพีย

ผีปอบเข้าสิงแล้วก็อ้างว่าผีปอบคือนางจำนง
หมอปลาก็เลยบอกว่าที่พูดมาเนี่ยนะ
ไปอดเหล้าเลิกเล่าซะก่อน
แล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเท่านั้นแหละครับ
ก็เกิดปะทะคารมกันสิครับนะฮะ

ท่านต้องเป็นคนกลางถึงขั้นต้องเทศเลยล่ะครับ

คนที่กล่าวหาคนอื่นว่าเป็นปอบเนี่ย
พอโยมทำลายชีวิตคนคนหนึ่งถ้าเป็นลูกหลานโยม
ถ้าโยมคนนี้เป็นลูกหลานโยมและมีคนมาชี้หน้า
ลูกหลานโยมว่าหลานมึงเป็นปอบลูกมึงเป็นปอบ
โยมจะรู้สึกยังไงโยมจะเก็บความทุกข์ยังไง
โยมนอนอยู่มีคนเอาก้อนหินมาปลาหลังคาบ้านโยม

คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นเข้ามาบอกว่าคนอีสานเชื่อเรื่องผีปอบจริงค่ะ ค่ะ

คือคนไหนเป็นปอบเขาไล่ออกจากหมู่บ้าน

นี่ข้อเท็จจริงนะฮะที่คุณผู้ชมส่งมา
กรณีผีปอบที่สกลนครสรุปว่าหมอปลาเขาแนะนำแบบนี้
ถ้าใครคิดว่าถูกผีปอบเข้าให้ลองทำแบบนี้นะ
ให้จุดทูปสามดอกทิ่มที่ปลายเท้าครับ
ไม่สะดุ้ง เออพวกเราอย่าหัวเราะแต่ผมหัวเราะไปด้วย

ว่าไม่แน่ใจ ว่ามีหรือ ไม่รู้